ไปตอบง่ายเชียวได้ข่าวเพิ่งกลับ
คือน้ำมันใสมันสวยจริงนะคะใครอยากจะไปเที่ยวก็ต้องระวัง
พอล่าสุดเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาเอาทงแดงมาปักแล้ว
เพราะมันมีแมงกระพูน

คือถ้าเกิดโดนแบบนี้นี่คือคันเขยอเลยนะคะ

นี่ทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะคะ
อุทยานแห่งชาติฐานธานโบกครณีนะคะก็คือทางด้านของคุณวีรศักดิ์ศรีสัจจัง
ก็มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาทงแดงแบบนี้เนี่ยไปปักไว้เลย
ปักเตือนเอาไว้บอกว่าห้ามนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำเด็ดขาด
ที่ตรงเกาะห้องตะมนต์เขาทองตอนนี้เนี่ยมันไปพบแมงกระพุนไฟอะ
ถูกคลื่นซัดเข้ามาตามแนวชายหาดคือเยอะจริงๆกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยว
ลงเล่นน้ำแล้วไปสัมผัสโดนเนี่ยอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ยก็อาการหนักนะคะมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปตักแมงกระพรุนไฟหรือบางคนเขาเรียกว่าแมงกระพรุนแดงนะออกจาก
ชายหาดเกาะห้องแล้ว ซึ่งตั้งแต่เช้าเนี่ยพบแมงกระพรุนมีขนาด สามถึงสี่ เซนติเมตรเนี่ยลอยเกลื่อนเลย แล้วก็อยากจะให้คอยสังเกตการตลอดในช่วงนี้
เนื่องจากว่ามันเป็นฤดูมรสุม
มักจะพบแมงกระพุนชนิดนี้เยอะเนี่ยดูสิคุณผู้ชม
ยาเยอะจริงจริงนะ อ่าเบื้องต้นตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ค่ะ
พยายามเร่งตักเอาแมงกระพุนออกจากทะเล
แล้วก็เก็บกวาดด้วยตรงชายหาดออกเพราะมันก็มีรอยเกลื่อนอยู่
แจ้งเตือนบอกกล่าวนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังก็เชื่อว่า หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย
คลื่นลมสงบแมงกระพรุนอาจจะหมดไปละค่ะ ระวังกันหน่อยนะคะ อืม คุณผู้ชม